คุณผู้ชมคะอดีตตำรวจวัยเกษียณท่านหนึ่งเนี่ย
ศร้อยตำรวจเอกได้รับโทรศัพท์จากลูกชายคนโตบอกว่า
พ่อใจดีนะมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
น้องชายถูกฆาตกรรมเสียชีวิต
แล้วมีคนไปพบศพก็คือลักษณะเปลือยกาย
มีเพียงผ้าห่มคลุมทับ
กล้องวงจรปิดจับภาพนี้ได้ค่ะคุณผู้ชม
ผู้ชายสองคนนี่แหละขับรถเก๋งสีดำคันนี้
เอาศพของผู้ตายเนี่ยไปทิ้งไว้นะคะ

แต่ผู้ตายเนี่ยทำงานขายประกันชีวิตอยู่ย่านบางนานะคะ
ตอนนี้จับตัวผู้ชายทั้งสองคนนี้ได้แล้ว
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าสาเหตุที่เขาเอามาทิ้งแบบนี้

ท้ายรถมีสองคนค่ะเป็นผู้ชาย

ขับรถออกไปปากซอยแล้วถอยรถกลับมาใหม่
นี่นี่ถอยกลับมาใหม่นะคะ ไปเอาผ้าห่มเนี่ยมาคลุมร่างของผู้ตาย แล้วหลังจากนั้นก็ขับรถออกไปเลยค่ะครับ อืม
ตำรวจสอนอนหนองแขมเป็นท้องที่ที่รับผิดชอบนี่ค่ะเห็นไหมคะสภาพศพเปลือยกายแบบนี้ค่ะ
ตรวจสอบแล้วผู้ตายก็คือชื่อว่านายชลิตเนนทรัพย์หรือว่านายแซมอายุสามสิบสามปี
โดยกู้ภัยที่ชื่อว่าคุณภริศรพงพิทักษ์เนี่ยเล่าบอกว่าช่วงสายเมื่อวานนี้ได้รับการประสานจากร้อยเวรในท้องที่
ก็คือของโรงพักหนองแขมเนี่ยนะบอกว่า ให้มาเดินทางไปรับศพผู้ตายที่ถูกทิ้งไว้ริมถนนดังกล่าว
พอไปถึงเนี่ย ตรวจสอบเพิ่มเติมไม่พบว่าผู้ตายเนี่ยมีบาดแผลแต่เนี่ยเห็นไหมคะ
มีรอยสักยันต์ห้าแถวนี่ค่ะคุณผู้ชมผู้ตาย มีการสักยันต์รูปนกสาริกาคู่อยู่ที่แผ่นหลังแบบนี้นะคะ ครับ
แต่ที่แปลกใจคือผู้ตายอยู่ข้างถนนในสภาพเปลือยกาย
มีเพียงผ้าห่มสีขาวคลุมร่างเท่านั้นเห็นไหมนกสาริกาคู่ที่แผ่นหลังแบบนี้
ร้อยตำรวจเอกชัชวานเนรทรัพย์เป็นอดีตตำรวจวัยเกษียณ
แล้วเป็นพ่อของผู้ตายบอกว่า ตอนที่รู้ข่าวจากลูกชายเนี่ยนะ
ก็คือลูกชายอีกคนหนึ่งที่โทรศัพท์มาบอกเนี่ยนะ ตกใจค่ะ
คุณพ่อชัชวานบอกว่าที่ผ่านมาไม่ค่อยได้มีโอกาสพูดคุย
กับลูกชายผู้ตายสักเท่าไหร่เพราะเจ้าตัวเนี่ยเขาอยู่กับแม่เขาที่ต่างจังหวัดนะฮะ
คือตัวคุณพ่อเองที่เป็นอดีตนายตำรวจเขาแยกกับภรรยา

ย่านบางนากับแฟนนุ่มซึ่งเป็นเขาเป็นกลุ่มชายรักชายอืม
ตำรวจก็เลยให้ชุดสืบสวนเร่งติดตามตัวผู้ครอบครองรถ
แล้วก็บุคคลต้องสงสัยทั้งสองรายที่นำศพมาทิ้ง
กระทั่งช่วงค่ำที่ผ่านมาคุณผู้ชม
รองผู้การนเก้าก็คือร้อยพันตำรวจเอกนครินทร์สุคนทวิทย์
และผู้กำกับสนหนองแขมนะคะ
ได้นำกำลังไปจับกลุ่มตัวนายรุ่งโรศสวัสดิ์อายุสี่สิบสามปี
กับนายสาพงศ์ชวนสนิทอายุสี่สิบแปดปี
พร้อมของกลางเป็นไอซ์จำนวนหนึ่ง
จับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพักหลังหนึ่งเรียบคลองทวีวัฒนา
ในท้องที่สอนอสารแดงนะคะนี่คือรถคันที่ใช้ก่อเหตุ
สอบปากคำเบื้องต้นผู้ต้องหาทั้งสองรายยอมรับบอกว่า
คือก่อนเกิดเหตุได้ชักชวนผู้ตายมาร่วมปาร์ตี้เสพยาที่บ้านพัก
ผู้ตายเสพยาเกินขนาดผู้ต้องหาอ้างแบบนี้นะ
ก็เลยทำให้ผู้ตายหมดสติแล้วก็เสียชีวิต
ผู้ต้องหาทั้งสองรายกลัวความผิดประกอบกับอาการเมาจากฤทธิยา
ก็เลยวางแผนนำศพผู้ตายที่อยู่ในสภาพเปลือยกาย
ใส่ท้ายกระโปรงรถแล้วนำมาทิ้งไว้ที่ถนนมาเจริญ
ห่างจากบ้านพักไม่กี่กิโลแล้วก็ขับรถหลบหนีไป

เบื้องต้นตำรวจได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาคือร่วมกันซ่อนเร้นอำพลางศพ
ส่วนคดียาเสพติดเนี่ยเดี๋ยวต้องให้พนักงานสนสารแดง
ซึ่งเป็นท้องที่ที่รับผิดชอบเป็นคนดำเนินคดีนะคะ
ส่วนข้อหาอื่นว่าอาจจะมีเรื่องของการอนาจารย์ล่วงละเมิดทางเพศหรือเปล่า
ตอนนี้ให้คุณหมอนิติเวชชนะสูตรพลิกศพก่อนนะคะ
แล้วก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหากันต่อไปค่ะ ครับ